ดีดกว่ายาก็ลีลาพี่นี่แหละ

เป็นมอเตอร์ไซค์แหกด่านตรวจของตำรวจที่นครนายกค่ะ
คุณคิดดูนะคือตำรวจมีทั้งมอเตอร์ไซค์ของตำรวจ

สุดท้ายจะสกัดมอเตอร์ไซคันที่แหกด่านได้ไหม

กัน
คือจะหาช่องไปให้ได้นะฮะ
นี่ก็ดูอยู่แล้วก็ลุ้นไปด้วยค่ะท้ายที่สุดคือจะเป็นยังไง

คลิปนี้เนี่ยนะคะถูกโพสต์อยู่ในเพจ
ที่นี่นครนายกเป็นนาทีไล่ล่าสุดระทึกเลย
ตำรวจสพเมืองนครนายกเนี่ยเขาตั้งจุดตรวจอยู่ที่หน้าวัดวังไซ
ที่ถนนวังรีเขาพระแล้วก็เจอรถมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะแหกด่าน
ทีนี้ตำรวจเองก็ควบมอเตอร์ไซค์มีกระบะตาโล่สกัดจับนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสาม กรกฎาคมช่วงใกล้ๆเที่ยงหน่อย
แต่อย่างที่เห็นสายบิดคนนี้เขาเร่งเครื่องหนีสุดชีวิตนะคะ
คือบางช่วงขับข้ามไปอีกเลนนึง
เกือบจะประสานงากับรถที่วิ่งสวนมาแล้วอะค่ะ
แล้วนี่เป็นช่วงที่ จะหนีเข้าซอยคุณผู้ชม
คือหนีเข้าไปในซอยตำรวจอาศัยจังหวะตรงนี้แหละ
ยิงยางรถแต่ก็ยังไม่สำเร็จนะคะ
ผู้ชายคนนี้เขาก็ขับสายไปสายมาเหมือนกับท้าทายตำรวจเลย
ให้ตำรวจเร่งเครื่องตามไปใกล้
ตำรวจก็ชักปืนมายิงอีกหลายครั้ง
แต่ยังหยุดเขาไม่ได้เลยนะ
ท้ายที่สุดค่ะคุณผู้ชม

เขาก็ไปเสียหลักแล้วก็ตกข้างทางเอง
นี่ ดูสิแล้วพอตกข้างทางนะ
เขาก็ทิ้งรถวิ่งไปหลบในสระน้ำค่ะ
คือสุดท้ายไม่รอดไม่รอด
ตำรวจตามจับกลุ่มตัวมาได้นี่ดูสิ
ใส่กุญแจมือนอนคว่ำแบบนี้นี่คือสะบักสะบอมเลยนะคะ
ผู้ชายคนนี้คือนายจรูนโพลายอายุสามสิบเจ็ดปี

แล้วก็สารภาพบอกว่าที่ขี่รถหนีตำรวจกลัวโดนจับ

ตำรวจก็เลยคุมตัวไปโรงพัก
ก็ในข้อหานะคะดำเนินคดีในข้อหาเสพยานะคะ